มาคุยกับเราเลยว่าพ่อหนูอยากเป็นลิเก

พ่อจะได้แบบสบายอะไรแบบนี้
วางจากงานหวานไทย
จะร้อยมาลัยใบข้าว
อยคอสาวจำปา
เสียงนี้ที่ดัง
แกจ๋าจงฟัง
เสียงเรียมไงเล่า

โอ้โหเก่งว่ะ
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้ง

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนว
ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่ามีคะแนนนำอยู่สิบต่อหกคะแนน
ซึ่งเป็นผลการชนะของน้องซีซ่าในยกที่แล้วด้วย
วันนี้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวจะเลือกเพลงอะไรมาสู้
ต้องมาติดตามชมกันต่อได้เลย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

สามท่านรออยู่แล้วนะครับพี่หอยพี่ไอซ์และพี่ฝนครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า

ในรอบที่สามยกที่สองนะครับ
น้องตินานะครับเลือกเพลงเรียมสะอื้นนะครับผม

เพราะว่าเป็นเพลงสไตล์ลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งหนูก็ถนัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่พอหนูมาร้องเพลงช้านี่ทุกคนอาจจะตกใจนะ
ค่ะเพราะว่าอุ้ยเห็นแต่เพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูก็อยากทำให้ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมรู้ค่ะ
ว่าหนูก็ร้องเพลงช้าได้เหมือนกันค่ะ อ่า

น้องโนเกียเลือกเพลงเทพธิดาผ้าสิ้นนะครับ
ของคุณอาเสรีรุ่งสว่างนะครับ

ก็คือนะครับตอนเด็กเด็กๆนะครับ
พ่อชอบเปิดเพลงนี้ให้ฟังครับ
มันก็เลยติดหูหนูก็เลยร้องได้

หนูก็เลยเอามาโชว์ในวันนี้ครับ

เย้
เป็นยังไงบ้างครับพี่แจ๊คครับในยกนี้
สำหรับในยกนี้นะครับเป็นศึกลูกทุ่งย้อนยุคครับผม
โอ้โหแสดงว่าเพลงชั้นครูแน่นะครับ

หนูโนเกีย นี่ รอบที่
สามยกที่สองเริ่ม
ก่อนร้องขอคุยกันหน่อยต้นกำเนิดของโนเกียไม่ใช่ธรรมดาเลยจริง

เชิญคุณพ่อด้านหน้าเวทีดีกว่ามาพ่อมา
จริงแล้วครอบครัวของเราเป็นลิเกไหมครับ

ตั้งแต่ยุคปู่ย่าตายายมาเลย

เขาเคยผ่านตายมานะ

ผ่านแบบผ่านอุบัติเหตุมาในปีนึงอะครับ

ตอนนั้นเพิ่งจะได้ขวบกับเก้าเดือน

ไปการแสดงที่สุพรรณบุรี

แล้วทีนี้เขาเนี่ยจะเป็นชอบนอนลูกลิงนะครับ ทุกคนถ้าใคร

น้อยแล้วโดยที่ลูกกำพร้าเนี่ย

ใครก็จะนอนกันท่าเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เลยท่านี้เลย อ่าอ่า เขาอุ้มไปตลอดทางอย่างนี้นะ
ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่จะเล่นเชียงใหม่ชัยนาทอะไรอย่างเงี้ย

แต่วันนั้นน่ะเราไม่ได้ขับไป

โชคดีที่ไหลไปอยู่เบาะหลัง

พ่อจะได้แบบสบายอะไรแบบนี้
ไหนคุณพ่อก็มาแล้วสองคนพ่อลูกขออยากให้โชว์สักนิดได้ไหม

เออเออเออเออเออเออ เราเป็นนาย
เดินนำหน้า
เราเป็นนายเดินนำหน้า

นตาม ผมอยากกินมะม่วงข้าวเหนียว
ผมอยากกินละมะม่วงข้าวเหนียว หนูอยาก

เปิดรายการมาก็ทำเอาน้ำตาซึม
จากความรักของพ่อลูก
ศึกในยกนี้เป็นน้องโนเกียที่ได้ร้องก่อน
ซึ่งก็ได้เลือกเพลงลูกทุ่งแนวถนัดเป็นอาวุธเด็ด
ที่หวังมาชนะใจกรรมการ

นาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม โนเกียจะมาในบทเพลง

ของพี่เสรีรุ่งสว่างนะครับ
มาฟังบทเพลงเทพธิดาผ้าสิ้น

จากงานหวานไทย
จะร้อยมาลัยใบข้าว

เจ้าเป็นเทพธิดา
ของบ้านนาบ้านทุ่ง

ไทยเดิม

ด้วยแดดแรง
แก้มแดง

เจ้าไม่เคยเหิน

สอพง

ขยันการเรือน

หน้าที่ สิ่งที่ดี
ที่ควร

มหวนทวนลมทุ่ง
น้องก็มุ่งหมาย

คำว่าร้อง
ก็เข้าเรือน
ฟังแม่เตือน

เรือเด่น

บัวที่อยู่ไหน

ยพาหรือบ้านคอยแน่

ไว้พรุ่งนี้ ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี
เคยพูดอะไรที่คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว
หากเลือกงัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่
นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านหรือ
ตาตา พูดจา สนอดี
ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่
จนทุ่งสะเทือน
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน ฟ้า
จะบ้านคอยพาหรือบ้านคอยแน่
ถ้าบ้านคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้
ตอนเพลงคอยได้ไหมคนดี
เคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล
หากเลือกงัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่
นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือน
สาตา พูดจา สนอดี
ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่

ขอบคุณครับ
เทือน
ครับ เทพธิดาผ้าสิ้น

ในส่วนของการร้องโหโนเกียสู้มากเลย
จริงๆอะอย่างที่บอกอะโอ้โหพี่ไอซ์แบบนั่งขมวดคิ้วเลยนะ
นี่พี่ไอ้ว่าต้องไปใส่โบท็อกซ์ซะหน่อยนะ

โหมันแบบตอนแม่ดอกบัวโอ้โห

มันปี๊ดมากมันสุดขึ้นไปแบบโอ้โห
ซึ่งโนเกียก็พยายามเต็มที่เลยนะ
แต่ถามว่ามันถึงตัวโน้ตไหมโนเกีย
เราต้องคุยกันแบบใจเลยนะครับ

แล้วตอนนี้เสียงเด็กเนี่ยมันคือเสียงเท่ากับผู้หญิง
ใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอมาร้องเอ่

แต่เห็นศักยภาพในตัวของโนเกียมากเลยนะ
ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าตอนนี้น้องร้องเพลง

Uplift หมดเลยทุกอย่างแบบแผดออกมาเต็มที่
หมายถึงว่าเสียงหลบที่แข็งแรงเนี่ย

อย่างแม่ดอกบัวที่อยู่ในสระอย่างเงี้ย

พี่หอยเป็นไงบ้างจ๊ะ
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้พอได้ฟังเรื่องราวแบบนี้
อยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าจะต้องหลงรัก
กับการที่น้องเขาทำเพื่อคุณพ่อของเขา
ส่วนเรื่องการร้องมันสูงจริง ๆ นะ

ใจอ่อนทุกทีเลยอะ คือแบบสวยมากแล้วมีเสน่ห์มาก แล้วก็เลือกเพลงยากด้วยเนาะ ถ้าได้คะแนนก็ได้คะแนนความยาก มาก ยากมาก
แต่ถ้าจะเสียคะแนนก็เสียตรงที่ มันยากด้วยนะคะ มันยาก
แต่วันนี้ก็เก่งมากครับเป็นกำลังใจให้ครับ
คุณครับทั้งสามท่าน เจ้าเป็นเทพธิดา น้องโนเกียมาในเพลงเทพธิดาผ้าสิ้นซึ่งทำให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้มากๆช่วงหน้าน้องตินาจะมาในเพลงช้าครั้งแรก
เพราะเพลงนี้ทำให้พี่ไอซ์ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
อะไรคือสาเหตุหาคำตอบได้ในช่วงหน้าครับ
พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้าน
มาฟังครั้งแรกของน้องโนเกียนี่แหละค่ะ
เพราะมากสงสัยจะต้องไปหาต้นฉบับฟังแล้วล่ะค่ะ
หนูก็ฝากเชียร์น้องตีนาน้องเล็กสุดของทีม
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวด้วยนะคะ

ตินาเนี่ยมีแฟนคลับด้วย
เราต้องเริ่มติดตามผลงานเขาแล้วนะเดี๋ยวเราจะตามแฟนคลับเขาไม่ทันนะฮะ
เพราะว่าเห็นเด็กน้อยแค่นี้นะหนูเคยออกเพลงแล้วเหรอลูก
ค่ะ ทำซิงเกิลแล้วครับ เพลงอะไรคะ? เฮ้ย
ฮักไผ่เล่นเล่นบอเป็นดอกเด้อค่ะ ตอนนี้ไปทางช่อง YouTube แล้ว
แล้วปล่อยไปประมาณกี่เดือนแล้วกี่ปี?
ประมาณเจ็ดร้อยกว่าวิว เจ็ดร้อยกว่าวิว

เนี่ยวันนี้เทปออกอากาศนะลูก
ยังไงเดี๋ยวมียอดวิวตามหนูแน่นะคะ
ยังเด็กน้อยยังเรียนบ่จบถ้ามัวแต่หาว เดลอาย เดลอาย ฮักไผเล่นเล่น
ไปทางเงินโลดอย่าตัวว่าโสดถ้ามีผู้สาวใหญ่ได้สูนแห่งบ่คือเขา

ข่าวอย่าฝ่าอย่าฟัง เดี๋ยวมันสิพังเด้หัวใจ ฮักไผเล่นๆบ่เป็นดอกเด้อเหรอลูกเหรอ

ตินามาในบทเพลงเรียมสะอื้น

จะถ่ายทอดโดยตินาจะเพราะขนาดไหน

เจ้านี่่
เ
เสียงนี้ที่ดังแกจ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
เป็นเสียงของเรียมคนเก่าที่เฝ้าตามหาให้กลับสุพรรณ
พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้น
ไม่มีใครเขาจัดการจริงหรือพี่ขวัญคนดีของรี
เรียมหนีสุพรรณลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่
วัวควายของเรียมตายแน่อนาจใจแท้เพราะไม่เคยเจียม

ตามคำที่ขวัญของเรียม
กลับไปแบกโชว์แบกเสียม
พลิกฟื้นพื้นหน้าดีกว่าอยู่กรุง
สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา
ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า มีไรมีนามีข้าวใส่ยุง
ผิดกับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง
น้ำตาอีสาวบ้านทุ่งต้องไหลเหมือนเรียนไม่มากนักหนา
เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟังเสียงนี้ใช่แน่
เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ที่แม่ชะแง
ร้องเรียกครวญหา แม่สิ้นลมปราณ
วิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า
จะหลั่งน้ำตาเมื่อกลับสุพรรณ

ผู้ชายร้องไห้ทั้งสองคนเลย อะไรลูก โอ้ย
หนูฟังเพลงนี้จากพี่แววเลยเหรอลูกเหรอ?

คุณแม่คุณแม่เป็นคนที่บอกให้ลูกฟังเพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
เพลงนี้เนี่ยความหมายดีค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ไพเราะมากๆเลย
อยากให้ลูกได้ร้องอะค่ะเป็นเพลงลูกทุ่งที่ อมตะจริงๆค่ะเพลงนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเด็กตัวแค่นี้นะลูกเอื้อนลูกอะไรแล้วแบบว่าอารมณ์เพลงด้วยอะไรด้วย
พี่ไอซ์เป็นยังไงบ้าง พี่ไอซ์ก็น้ำตาไหลเหมือนกัน
พี่ไอ้พี่ไอ้ตกใจมากพี่พี่ไอ้ตกใจมากจริงๆ คือพี่ไอ้สารภาพตรงนี้เลยว่า
ตอนที่น้องตินาบอกว่าจะร้องเพลงนี้เนี่ย คือพี่ไอยังหันไปพูดกับพี่ฝนเลย
พี่ไอ้ก็คิดในใจว่าหูไม่ได้หรอก ไม่ได้แน่ๆเลย
เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าเพลงนี้คือพี่ไอ้ได้ยินตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เวลายายเราเปิดวิทยุนะมันก็เข้าหูเราตลอด
แล้วเราก็คิดว่าไม่มีทางเลยที่เด็กอายุเท่านี้น้องตินาเนี่ยจะจะร้องเพลงนี้ได้
คือคิดแบบปรามาสน้องไว้เลยอะแต่พอน้องขึ้นคำโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พอน้องขึ้นคำแรกปุ๊บอะมันเหมือน มันเหมือนเสียงในวิทยุที่เคยได้ยินเลยอะ
คือภูมิใจว่าแบบหูเก่งอะร้องได้อะ แล้วก็แอบคิดถึงยายนิดนึงด้วย
เพราะว่ามัน พอดี ยายไม่อยู่แล้ว มันเห็นบรรยากาศนั้นเนอะ

โอ้

โอ้โหร้องร้องได้ต้นฉบับ
มากเลยเนาะร้องจนเราคิดถึงเลยอะ
โอ้โห เก่งว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยอะพอพอแล้วมั้ง

จริงนะทึ่งมากกับความสามารถพี่ฝนแล้วครับเป็นยังไงบ้างพี่
แล้วก็ ลูกคอบางลูกพี่ฝนทำไม่ได้เหมือนตินาด้วยซ้ำ
พ่อแม่เรียมตายวัวควายไรนาเรียมนั้น
ไม่มีใครเขาจัดการ
คือในทุกลูกคอที่ตินาสะบัดพี่ฝนจะหันไปหาพี่ไอซ์แล้วก็ประมาณว่า
เฮ้ยได้ยังไงอะทำได้ด้วย
แล้วเขาอะเขาเปลี่ยนโหมดจากที่เขาแบบพูดไม่รู้เรื่องอะ

เขาเป็น เรียมขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ
มันมันเซอร์ไพรส์มากมันพิเศษมากเลยค่ะแม่
นี่คือสวรรค์ส่งมาให้แม่เลยนะคะเนี่ย
ตัวนี้พิสูจน์แล้วเร็วก็ได้สนุกก็ได้
เศร้าก็ได้ช้าก็ได้
ขอต้อนรับศิลปินตัวน้อยๆอีกคนหนึ่งประดับวงการค่ะ
เก่งมาก เป็นไงครับ พอตินาร้องเพลงนี้มาเนี่ย
ผมบอกเลยว่า สวรรค์ไม่ได้มาส่งเด็กคนนี้มาให้แม่คนเดียว
สวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาสู่วงการลูกทุ่งไทย
คือคือผมเชื่อว่าคนลุกทุ่งนะถ้าดูรายการรายการนี้อยู่
จะต้อง จะต้องกุมมือกันแล้วแบบ
เฮ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วคนที่จะมาสืบต่อเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง
เพราะว่า คือเห็นเห็นตินาตอน ตอนนู้นอะก่อนหน้านี้
เขาไม่ใช่แบบนี้เลยแต่ผมเชื่อว่าเขาอะเขาเป็นแบบนี้แหละ
แต่เขายังไม่ได้ไม่ได้เผยตรงนี้ออกมาสุดยอดครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟัง น้องตินาทำให้
ทุกคนเซอร์ไพรส์ทั้งพิธีกรและกรรมการต้องหลั่งน้ำตาขนาดหนักแบบนี้
น้องโนเกียจะหนักใจหรือไม่ต้องมาฟังผลกันครับ
คณะกรรมการครับต้องตัดสินแล้วล่ะครับ
เพราะว่าฟังไปแล้วทั้งเทพธิดาผ้าสิ้นและเรียมสะอื้นนะครับ
แต่ก่อนที่จะลงคะแนนลงความเห็นกันนะครับ
ตอนนี้เด็กซ่าทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับ
ขอเชิญเด็กซ่าขึ้นสู่เวทีครับ
เขาจะเล่นมุกมุกโนเกีย

น้องตินาก่อนนะครับน้องตินาถือว่า
ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากครับผม
ทำให้ทุกคนแบบละสายตาจากน้องไม่ได้
ส่วนโนเกียนะครับโนเกียก็ทำได้ดีครับผม

แต่ว่าเรื่องเพลงอาจจะสูงกว่าตัวเองนิด
นิดนึงวันนี้ครับผม ใช่ใช่ครับเพราะว่าเพลง คีย์เพลงเนาะ
พธิดาฟ้าสิ้นนี่ร้องยากมากแล้วก็คีย์สูงมาก
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนครับ

ผม อ่า

วันนี้จะต้องตัดสินแล้วครับในยกที่สอง
ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ผมจะบอกเลยนะ ทั้งสองเพลงนี้นะครับ
เป็นเพลงประกวดตั้งแต่รุ่นพี่นะครับ
ใช้ประกวดกันมาในวงการประกวดเพลงลูกทุ่ง
แต่วันนี้จะทำได้ดีถูกใจคณะกรรมการ
จนต้องใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
รอบที่สามยกที่สอง

มีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหนึ่งท่านครับ
ที่ท่องยกกำลังซ่าครับ

ในที่สุดก็มีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้น
โดยพี่หอยศึกนี้น้องสองคนต่างทำได้ดีคนละแบบ
มีทั้งทึ่งในพลังเสียงและหลั่งน้ำตา
สิทธิ์นี้จะตกเป็นของใครมาลุ้นกันครับ

เอาละตอนนี้นะสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวนะครับ
ได้คะแนนยกกำลังซ่าจากกรรมการไปด้วยเป็นสี่คะแนน
คะแนนสะสมจึงเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบคะแนน
เสมอกันแล้ว
และสุภาพบุรุษสุดซ่าของเราก็มีคะแนนสิบคะแนน เสมอ เท่ากันแล้วเสมอกันแล้ว นะครับพี่หอย ทำไมตัดสินใจใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าในวันนี้ครับ ครับ คือต้อง

ว่าเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์มากมากซะจนผมว่าน่า
จะให้อะไรเขาเป็นรางวัลเขาจะได้จดจำสิ่งสิ่ง

ที่เขาทำวันนี้ได้เนี่ยว่าเป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีดีผมถึงต้องใช้ค้อนยกกำลังซ่าครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหแม่คุณ ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่เชียร์หนู
ขณะที่น้องตินาร้องไห้ด้วยความทราบซึ้งใจ
ฝั่งผู้ชายก็มีคนร้องไห้

มันร้องจริงแล้วยังร้องไม่หยุดเลยลูก

และสิทธิ์ยกกำลังซ่าจากพี่หอย
มอบให้ตินาคนเดียว

ถือเป็นการตัดสินที่สุดแสนเอกฉัน
ทำให้ตอนนี้ทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยว

มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในยกนี้นะครับผม

และมีมิตรภาพที่ดีให้กันนะครับผม

ป๊อปสายหวานปะทะกับป๊อปสายโจ๊ะนะครับผม
ห้ามพลาดนะครับ

ฉัน บอกจีบได้แฟนฉันตายแล้วมาจีบแล้วก็หายนึกว่าตายหมดละ
โทรก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่โทรตอบฉันไม่ได้ก็มือถือหมดโปร

มันน่าหงุดหงิดลมเสียทุกที